ข่าวต่อไปนี้เป็นศึกระหว่างงูเห่ากู้ภัยแล้วก็หมา

มันมีงูเห่าตัวเขื่องตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปในบ้านนะฮะอยู่ที่ฉะเชิงเศร้า
เจ้าของบ้านเห็นปุ๊บมันกำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่นะ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยกู้ภัยกำลังจับ
เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงหมาตัวหนึ่งด้วยความที่หมามันห่วงบ้าน
วิ่งเข้าไปกัดงูแล้วมันกลายเป็นศึกระหว่างงูกับหมา
แล้วกู้ภัยกับเจ้าของบ้านก็ต้องไปห้ามศึกระหว่างงูกับหมาอีกทีหนึ่ง

ไปชมภาพความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชม

คือหมาเข้ามาในจังหวะที่มันแบบ

คุณรู้ไหมว่าพอโดนล่าแบบนี้มันเจ็บนะเพราะว่างูเนี่ยมันใช้ท้องมันใช้
ท้องเดินในการเลื้อยแล้วตรงนั้นมันคือแบบเนื้อล้วนอะ
มันก็กลายเป็นภาพที่แบบตอนแรกก็กลัวกันไงมันแผ่แม่เบี้ยสุดท้ายเดี๋ยว

ท้ายงูเห่าก็แพ้หมาเห่านะคะ
มันก็เป็นความชุดละมุนชวนตลกนะ
เจ้าตัวก็วิ่งไล่กัดงูเห่าแบบไม่กลัวตายเลยนะฮะ
หลังเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งกู้ภัยเนี่ยมีงูเห่าเข้าบ้านกำลังแผ่แม่เบี้ย
มาช่วยจับกันหน่อยชูคออยู่เนี่ย
คนก็ถามว่าบ้านเลขที่อะไร

บ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบทับหกหมู่แปดตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางประกงจังหวัดฉาเชิงเศร้า
งูเห่าตัวนี้เขาวัดความยาวได้ประมาณสักเมตรครึ่ง

เป็นถุงปุ๋ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนนั้น

เจ้าของบ้านกับกู้ภัยต้องห้ามกันพันละวันทีเดียว

ตชัยอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของบ้าน
ก็บอกว่าขณะกำลังขับรถเข้าไปที่บ้าน
ได้ยินเสียงเจ้าพริกไทยน้องหมาเนี่ย
เห่าเสียงดังผิดปกติ พอเปิดประตูลงไปปุ๊บไปเห็นเจ้า
พริกไทยกำลังเห่างูอยู่มันก็แผ่แม่เบี้ยอยู่ก็เลยแจ้ง
กู้ภัยมาจับผมคิดนะว่าแหมตอนแรกเนี่ยคืองูมันยังไม่